อีกหนึ่งสัตว์ที่ออกอารวาสในช่วงนี้เยอะก็คือตัวเงินตัวทองค่ะคุณผู้ชม
ที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยแต่ต้องให้การช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้นะ
เพราะว่าเนี่ยมันหนีหมามา
แล้วตัวมันมาติดอยู่ตรงซอกเหล็กแบบนี้คุณ

นี่คือภาพตอนที่พี่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้นะ
คือตัวมันใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมตัวมันยาวสองเมตรอะ
แล้วตัวมันก็เลยไปติดลูกกรงเหล็กอยู่ด้านข้างของสนามกีฬา

คือสภาพของมันเนี่ยโอ้โหอิดโรยแล้วนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันโดนหมาไล่กวดมา
เห็นเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้ว่ามันวิ่งหนีแบบสุดชีวิตสุดฤทธิ์เลย
แล้วมันก็สิ้นฤทธิ์เพราะตัวมันดันไปติดกับลูกกรงออกไม่ได้
หลายวันแล้วด้วยค่ะติดอยู่แบบนี้หลายวันจนแบบหมดเรี่ยวหมดแรงอย่างที่เห็น
คือมันไม่ค่อยขยับตัวแล้วมันหมดแรงแล้ว
พี่กู้ภัยก็เลยทำการช่วยเหลือมันด้วยการจับมันพลิกตะแคงคุณผู้ชมดูนะ
ค่อยตะแคงเพราะว่าตัวมันใหญ่มากคือมันตะแคงตัวเองไม่ได้เนอะ
ตัวมันใหญ่มากแล้วก็จะดันไปข้างหน้าค่ะ
พอดันไปข้างหน้าเอาติดติดติดขาขาก็ใหญ่อันนี้ขาขาพับอยู่เนี่ยเอาติดติด

หลายคนมากเลยช่วยกันสุดท้ายก็คือถอยออกถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังดีกว่าน่าจะง่ายกว่าแบบนี้นี่

เพราะว่าถ้าเดินหน้าไม่ได้ติดขาหลัง

ก็เหนื่อยเอาการค่ะคุณผู้ชมกว่าจะช่วยเจ้าตัวเงินตัวทองออกมาจากลูกกรงเหล็กนี้ได้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือต้องมัดมันแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามันไปปล่อยเนาะ
ต้องมัดขามันก่อนเดี๋ยวมันจะตกใจแล้วมันจะกัดไง

ต้องมัดขามันทั้งสี่ข้างเอาไว้แล้วเดี๋ยวพามันไปปล่อยให้ไกลจากผู้คนไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่งานนี้เอาไปปล่อยธรรมดาธรรมดาไม่ได้ค่ะ

เออรับลมชิวกับพี่กู้ภัยสายแว้น

องใบตองทำไมขึ้นรถดีไปอะ
คือพี่กู้ภัยเขาขี่มอไซค์มา
เอามันไปอย่างนี้เหรอ ใช่
คือพอมันวางพาดไปเสร็จพี่เขาก็ต้องเข็นอะ

สงสารมันหรือสงสารคุณพี่กู้ภัย

เอามันซ้อนบนรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
พี่กู้ภัยก็ต้องประคองคนหนึ่งจับหาง

และที่ขาดไม่ได้คือคนขับ
เข็นเข็นกันไปสามคน

มันเหมือนกับเอาผมมาแห่ประจาน

แต่ว่าเขาไม่ได้ทำอันตรายไงมันสบายนะ
ไม่ต้องเดินเองด้วยนะ
แห่ประจานอะ ไม่แต่พี่กู้ภัยเขาต้องเข็นมันไปส่งนะคุณ